เอามามาดูเรื่องราวของงูกันหน่อย
คุณผู้ชมจะได้ส่งมาว่าเจองูที่ไหนกันบ้าง
งูที่นี่เลื้อยเข้าบ้านมาค่ะ
แล้วสองแม่ลูกนั่งดูทีวีอยู่ดี
แม่ตกใจอุ้มลูกหนีเลยจ้า
โอ๊ยไม่ใช่งูธรรมดา
งูเห่า
คุณดูดิแล้วอยู่ตรงซอกเตียง
นิดเดียวเองคุณแผ่แม่เบี้ยด้วยอะดู

นี่นะคะเหตุเกิดที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่หนึ่งนะคะ
อยู่ที่ตำบลกุฎนกเป้าอำเภอเมืองสระบุรี
เจ้าของบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่มาเลยช่วยจับหน่อยงูเห่า
มันมาซุกตัวอยู่ในบ้านคุณดู
โอ้โหเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยพร้อมกับอุปกรณ์
รีบมาที่บ้านนี้เลยมีชาวบ้านยืนดูอยู่หลายคนเลยนะ
พากันมาเลยนี่บุกเข้าไปในห้องนอนเลยค่ะ
ไปเจอกับเจ้างูเห่าตัวนี้แหละที่มันขดตัวอยู่ตรงซอก
เขาก็ใช้ไม้ตะขอเหล็กเกี่ยวออกมาเห็นไหม
เกี่ยวออกมาแต่งูโหคุณดูนี่ไม้ตะขอแบบนี้เกี่ยวมาอย่างนี้
งูนะไม่ได้ยอมให้จับง่ายอย่างที่เราเห็นไป
มันขัดขืนมันแพ้แม่เบี้ยมันพ่นพิษใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
นี่ต้องใส่หมวกกันน็อกป้องกันพ่นติดใช่
มันพ่นพิษคุณมันพ่นพิษจริง
แล้วคุณดูดิเอาออกมาไว้ที่โล่งจะจับใส่ถุงตะข่าย
มันก็ หนีอีกก็ต้องไล่จับกันอีก
ออกมาได้หน้าบ้านนี่คือเป็นวิธีการของพี่เขานะ
กดหัวกดหัวใช่ค่ะด้วยความดุของงู
งูมันก็ไม่ยอมเข้าถุงกระสอบไปคุณนึกออกไหม
มันแผ่แม่เบี้ยมันขัดขืนตลอด
ชาวบ้านที่อยู่ข้างบ้านใกล้เรือนเคียงมามุงดูกันหมดเลย

อุ้ยเป็นใครก็หวาดเสียวนะคุณนะคืองูเห่าอะค่ะเราต้องให้มันเลื้อยเข้าถุงไปเองเนาะ
เราไม่สามารถจะจับหัวมันจับยัดลงไปได้ไง
คือแต่หลายคนเขาบอกแถวนั้นไม่เคยเห็นงูเห่าแผ่แม่เบี้ยแบบนี้มาก่อน
โอ้ตายตายสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขามีความชำนาญนะคะคุณดูวิธีการของเขานะ
เขาก็ทำให้งูเห่าสงบลงแล้วก็จับมันใส่ถุง
งูเห่าตัวนี้ยาวประมาณเมตรครึ่งนะ ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมมัดแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณเป็นแม่นะคะคุณเป็นแม่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือคุณจริยาจันทเวียงอายุสามสิบห้าปีเขาบอกว่า
นั่งดูทีวีอยู่กับลูกสาว
ลูกอายุสามปีแล้วเห็นแมวเล่นกันอยู่ตรงโซฟาสองตัวด้านหลัง
แมวทำท่าตกใจสิ่งข้างใต้โซฟา
คุณนึกออกไหมแมวเวลาตกใจมันจะตัวมัน
โดดเลยล่ะอ่ามันจะตัวพอง
แม่ก็เลยเอกใจก้มเห็นไหม
ลงไปดูว้ายงู
แล้วมันเลื้อยหนีไปทางลูกด้วย
ตอนนั้นแม่แบบด้วยสัญชาติยานความเป็นแม่ตกใจมาก
แต่คว้าลูกออกบ้านทันทีเลย

นั่นแหละแม่ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับหน่อย
บอกเลยว่างานนี้เพื่อนบ้านมามุงกันเต็มเลย

อยากรู้
ดูมาดูดูงูดูบ้านเล็กที่สิดูงูก็ดูแหละ

ก็ดูกันไปดิฉันก็บอกไปเรียบร้อยแล้ว
ก็มีให้ดูเท่านี้แหละนะจ๊ะ สบายใจนะ จ้า